ของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมกันบ้างครับ
ก่อนนี้โดยแอนโทนี่สอกกลับนะครับแล้วก็ศีรษะกระแทกพื้นไป
จนมีอาการโคม่าไม่รู้สึกตัวอยู่ณขนาดนี้
ล่าสุดช่วงสามทุ่มเมื่อวานนะครับครอบครัวของปานเพชรก็เปิดเผยว่า
ระบบน้ำในร่างกายของปานเพชรดีขึ้นความดันปกติ
หายใจไม่เหนื่อยแต่ยังไม่รู้สึกตัว
และปอดก็ยังคงติดเชื้ออยู่ซึ่งแพทย์กำลังรักษาปอดอยู่ในเวลานี้
และยังรอคอยให้มีปฏิหารอีกครั้งหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้มีการตัดสินคดีล้มมวยในตำนานของฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษ
ที่แพ้น็อกยกที่สี่นะครับต่อหลานย่าโมววัฒนะ
ภายใต้การจัดของทางเสียโบ๊ทคุณนัทเดช วชิระรัตนวงศ์นะครับ
ก็เป็นโปรโมเตอร์ของศึกเพชรยินดีเพื่อ
แลกกับเงิน ห้าแสน บาทในการล้มมวยครั้งนั้นเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา
เรื่องต้นในฟ้าวันใหม่นะครับถูกตัดสินจำคุกสองปีแต่ว่า
มีการสารภาพก็ลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งคือหนึ่งปี
และเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่เคยทำผิดคดีอาญามาก่อนก็ลดโทษให้เหลือ
รอลงอายาสองปีส่วนผู้จ้างวานให้ล้มมวยนะครับ
อย่างคุณอุดมจารีเนี่ยนะครับสารก็ตอนนี้ตัดสินให้จำคุกสองปี
แต่ว่าเจ้าตัวขอสู้คดีต่อก็ยื่นเงินห้าหมื่นนะครับ
ประกันตัวโดยศาลอนุญาตให้ประกันตัวเพื่อหาหลักฐานมาสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ต่อไปครับ